มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยน่าตกใจมาก

แถวตรงลาดพร้าววังหิน
มีบ้านหลังหนึ่งรัวยิงกันถึงเจ็ดนัด

ยิงกันในกลุ่มเพื่อนมีกันสี่คน

คนที่ยิงจนเพื่อนตายหนึ่งสาหัสหนึ่ง
นั่นก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปลองฟังเสียงปืนค่ะ
โอ้โห

เพราะว่าเหตุมันเกิดอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมได้ยินนั่น
คือเสียงปืนที่ดังรัวถึงเจ็ดนัดติดติดกัน
และเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในซอยลาดพร้าววังหิน หกสิบแปด ค่ะที่กรุงเทพนี่แหละ
ช่วงเวลาที่กล้องวงจรปิดบันทึกได้คือตอนบ่ายสองโมงหกนาทีค่ะ
บ้านหลังหนึ่งนะคะเสียงปืนดังรัวเลย
มีคนไปแจ้งตำรวจเมื่อตำรวจสนโชคชัยมาถึง
พบว่าบ้านหลังนี้ลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นตรงบริเวณโอ้คุณผู้ชมดูเลือดนะคะ
เลือดนองแบบทั่วทุกพื้นที่ของบ้าน ตรงบริเวณหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นี้
คนนั้นค่ะนอนเจ็บอยู่ชื่อในบิวอายุสามสิบปีที่ห้องโถงชั้นล่าง
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสองนัดสะโพกสองนัดเขายังคอพูดจารู้เรื่องนะคะ
เจ้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็เจ้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีโดยด่วน
นี่คือในบิวค่ะส่วนอีกคนนึงในแชมป์ค่ะอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดแขนซ้ายหนึ่งนัด
นำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลเกษตรและสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ผู้ก่อเหตุเป็นใครเป็นนายรัชกฤษพันวิชัยค่ะหรือว่าในหนู
หนูอายุสามสิบสองปีค่ะทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน
เมื่อกี้ขวัญบอกว่ามีกันสี่คนจริงมีอีกหนึ่งคนด้วยในบ้านหลังนี้
ที่มานั่งล้อมวงกินน้ำกระท่อมปาร์ตี้กันแต่คนคนนี้รอดชีวิตเดี๋ยวมาเล่าต่อ
หนูเนี่ยเป็นคนก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จแล้วเขาก็หนีไปพร้อมอาวุธปืนที่เขาใช้ยิงเพื่อนเขาเนี่ยแหละค่ะ
ในบ้านเจ้าที่ตำรวจบอกว่ายังไปเจอกับน้ำกระท่อมนะคะอยู่ในกระทะไฟฟ้านี่นี่แบบนี้หนึ่งใบ
ถามว่าทำไมต้มกันขนาดนี้ คุณเขาขายน้ำกระท่อมด้วย ใช่ค่ะคนก่อเหตุเนี่ยในหนูนะคะ มอเบอร์เริ่มเลย อ๋อขายด้วย
มีอาชีพเปิดบ้านขายน้ำกระท่อมอยู่ตรงนั้นเขามีชื่อร้านด้วยนะร้านเขาชื่อร้านยันหว่าง
เขานัดเพื่อนเนี่ยอีกทั้งหมดสามคนมีทั้งบิวคนเจ็บและแชมป์ที่บอกว่าตายเสียชีวิต
รวมถึงอีกคนนึงชื่อในตีค่ะมาปาร์ตี้สังสรรค์กันพอเมาได้ที่เริ่มมีอาการหลอน
แล้วตอนนั้นเนี่ยจังหวะว่าในหนูเนี่ยนะคะคนก่อเหตุเขาเล่นกีต้าอยู่ร้องเพลง
แล้วไปมีปากเสียงกับเพื่อนสองคนก็คือบิวคนเจ็บและแชมป์คนตาย
ก่อนที่จะเอาอาวุธปืนขึ้นมายิงทั้งสองคนแล้วในหนูก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป
ส่วนในตีค่ะรอดตายนะคะคุณคิงตอนเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยเขาเมาน้ำกระท่อมหนักมาก
พูดจาไม่รู้เรื่องเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องนำตัวไปสอบสวนที่สนโชคชัยค่ะ

สาเหตุน่าจะมาจากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเมาน้ำกระท่อมจนหลอนค่ะ
มีปากเสียงทะเลาะกันและเอาอาวุธปืนออกมายิงเพื่อน
สาเหตุที่แท้จริงคนที่สอบปากคำได้ณเวลานี้ต้องคือคนที่รอดชีวิตก็คือในตี
แต่ยังคุยไม่รู้เรื่องเลยเพราะตีเมาน้ำท่อมหนักมาก
รอตีสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้สอบถามกัน
เจ้าหน้าที่นะคะกองพิสูจน์หลักฐานเลยต้องเข้าไปเก็บหลักฐานทั้งหมด
ส่วนศพของในแชมป์นะคะส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
มีการสั่งให้ฝ่ายสืบสวนออกติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้ว
คนร้ายก็คือในหนูชื่อนายรัชกฤษนั่นเองที่หนีไปค่ะ
จากเพื่อนรักนะ พอดื่มน้ำท่อมแล้วหลอนปุ๊บจาก สี่เหลือแค่ สามเลย ตายไปหนึ่งเลยนะฮะ ใช่ค่ะ หลอน ยิง ใช่ค่ะ อืม